ก็ถูกหมายจับในหลายข้อหา

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ออกมายืนยันนะครับว่าขณะนี้เนี่ยสารอนุมัติหมายจับให้แล้ว
สำหรับพันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศรีวุฒาพร
หรือว่ารองออฟชื่อเล่นชื่อออฟนะฮะ
เป็นรองภูมิกับการสพสวนพึ่งราชบุรีนะฮะ
ตสามีของแอมสายนายหรือว่านางสาวสลารัสนะฮะ
วัยสามสิบหกปี ที่เป็นผู้ต้องหาในคดี
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนในหลายคดีนะครับ
ซึ่งในส่วนของพันธมตโทวิทูลเนี่ย
โจ๊กบอกว่าถูกออกหมายจับในสองข้อหาด้วยกัน
คือร่วมกันรับของโจรและร่วมกันปลอมเอกสารราชการ
และใช้เอกสารราชการปลอม ข้อหาที่ได้รับในครั้งนี้นะฮะ
อย่างความผิดฐานร่วมกันรับของโจรนะครับ
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ร่วมกันปลอมเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอม
มีโทษจำคุกหนึ่งถึงสิบปีปรับ สองหมื่นถึงสองแสนบาท
สั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ให้มีคำสั่งให้พันธมตโทวิทูลออกจากราชการไว้ก่อนทันที
ค่ะนะฮะนี่นะครับทุกผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ย
ข้อหาเรื่องยักยอกทรัพย์เนี่ยนะครับ
เนื่องจากพบหลักฐานว่าพันธมตโทวิทูล
ได้เดินทางไปรับแอมที่อุดรธานีหลังจากที่ในแด้เสียชีวิต
แล้วได้ร่วมกันนำรถยนต์เชฟโรเล็ตแคปติว่าสีขาวของในแด้
ไปจำนำในพื้นที่จังหวัดนครปฐมส่วนข้อหาอื่นอื่นมีหลักฐานพบว่า
พันธมตโทวิทูลได้ร่วมกันช่อกงและใช้เอกสารราชการปลอม
ไปร่วมก่อเหตุ หนึ่งถึงสาม เหตุการณ์ด้วยกัน
ส่วนจะเข้าข้อหาเกี่ยวกับการร่วมกันฆ่ากับแอมหรือไม่
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะสามารถออกหมายจับข้อหานี้ได้เพิ่มเติมภายในสัปดาห์หน้า มีอยากมีอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ เพราะว่าหลัง
ฆ่าเนี่ยแอมก็เรียกสามีเนี่ยไปเอารถแคปติว่าของแด้ขับลงมานครปฐมแล้วเอาไปจำนำนะเพราะด้วยเหตุนี้ศาลอาญาจึงอนุมัติหมายจับ
ร่วมกันฆ่าเนี่ยกำลังไล่ความเชื่อมโยงอยู่นะก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะ
น่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้แล้ว
พันตำรวจโทวิทูลเนี่ยบอกว่าเลิกกับแอมไปแล้ว

ยังใช้รถร่วมกันด้วยแต่ไม่รู้เรื่องอย่างอื่นจริง
แต่วันนี้สารอนุมัติหมายจับในข้อหาที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่ามันก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องกันอยู่หลายเคส
หลังจากที่เกิดเหตุที่แอมไปวางยา
แล้วก็ค่าเคสต่างเนี่ย พบว่าพันตำรวจโทวิทูลเนี่ย

มีเกี่ยวข้องกันในการเดินทางไปตามจุดต่างก็มี
หลังสารอนุมัติหมายจับพันธบทโทวิทูลนะครับ
ตะบนบางแขมอำเภอเมืองนครปฐม

แล้วก็ได้เข้าพบพันธมตเอกภูพลทัพเจริญภูมิกับการสพเมืองนครปฐม
ใช้เวลาตรงนี้อยู่ชั่วโมงกว่า นี่นะฮะจากนั้นตำรวจก็คุมตัวพันตำรวจโทวิทูลขึ้นรถ
ไปยังสโมสรตำรวจวิภาวดี ที่กรุงเทพนะฮะ ระหว่างที่มาขึ้นรถตู้เนี่ย
พันตำรวจโทวิทูลก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม
ส่วนรถยนต์ฮอนด้าซีวิกสีดำของพันธมตโทวิทูลนะครับ
ตอนนี้จอดอยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
เจ้าหน้าที่ก็นำรถสไลด์ มาเคลื่อนย้ายไปที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ในนครปฐมนะฮะอายัดเป็นของกลางไว้ก่อน
คือหลายคดีเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ซึ่งกองบัญชาการอยู่ที่จังหวัดนครปฐม

ก็เลยมามอบตัวที่สพเมืองนครปฐม
แล้วก็ถูกส่งตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สโมสรตำรวจที่กรุงเทพนะครับ
รถตู้ที่คุมตัวพันธบทวิทูลมาถึงสโมสรตำรวจเนี่ยนะฮะ
ผู้ชมครับนี่ฮะ สื่อมวลชนก็พยายามสอบถามนะครับ
ว่ามีอะไรจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหม
หลังจากถูกออกหมายจับเนี่ยนะฮะ
แล้วตกลงหลังจากแด้เสียชีวิต
แล้วไปเอารถของแด้ไปกับแอมแล้วเอารถเข้าไปจำนำจำนองจริงหรือเปล่า
รับในข้อหาที่ถูกออกหมายจับหรือไม่
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ

แล้วก็ถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนทันที

จับอันนี้ท่านรองจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง ช่องไหน

ตอนที่เกิดคดีแอมใหม่ๆเนี่ยนะฮะ พันตำรวจโทวิทูลซึ่งเป็นอดีตสามีนะครับ ค่ะ
เป็นรองภูมิกับการสพสวนพึ่งที่ราชบุรีก็ถูกย้ายออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพราะเกรงว่าจะไป ยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงต่างนะฮะ
ผบตรให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ค่ะคือคำว่าออกจากราชการไว้ก่อนในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าพักไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็คือพ้นจากการเป็นตำรวจไว้ก่อน
แต่ถ้าคุณไม่ผิดจริงก็กลับมาเป็นตำรวจ

ใช่ฮะนี่ฮะระหว่างนี้ก็ต้องไปต่อสู้คดีอะไรกันต่อไปนะครับ
ส่วนหลักฐานจะผัวพันไปถึงเรื่องการร่วมกันฆ่ากับแอมด้วยหรือเปล่า
เพราะแอมเนี่ยถูกแจ้งหมายจับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่คาดว่า ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหานี้ได้
พรุ่งนี้นะครับจะคุมตัว

แล้วทางพบตรเองวันนี้นะครับ
ก็ได้มาสอบปากคำผู้ต้องหาก็คือพันธบทโทวิทูลด้วยตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวนะครับเมื่อนำไปฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตลอดการสอบปากคำในช่วงที่ผ่านมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
พันธบทเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังการกองปราบรามเปิดเผยว่าพันตำรวจโทวิทูลให้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น
เป็นประโยชน์กับรูปคดีเป็นอย่างมาก ทำให้ตำรวจซักถามได้ตรงประเด็นและได้ข้อมูลเชิงลึก
ในประเด็นที่ตำรวจสงสัยได้มากขึ้น เป็นประโยชน์ในการนำไปสู่การขอสารออกหมายจับ
เพราะสอบมาตั้งแต่เมื่อคืนส่วนการให้ปากคำครั้งแรก
ตำรวจที่ทำหน้าที่สอบปากคำตอนนั้นยังไม่รู้รายละเอียดคดีของแอมไซยานายมากนัก
การถามจึงยังไม่ได้เจาะจงลงไป แต่ตัวของพันตำรวจโทวิทูลก็ให้ปากคำตามประเด็นที่ถาม
แต่ตอนนี้พอคดีของแอมมันชัดขึ้นก็มีการสอบเจาะลึกขึ้น
หลังจากที่พันตำรวจโทวิทูลถูกออกหมายจับ
นั่นก็ทำให้วันนี้แอมสายนายถูกออกหมายจับเพิ่มอีกสามข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
คือร่วมกันยักยอกหรือร่วมกันรับของโจรร่วมกันช่อกงร่วมกันปลอมแปลงเอกสารราชการ
และใช้เอกสารราชการปลอม ซึ่งเป็นข้อหาใหม่ในคดีของในแด้สุทธิศักดิ์
ที่เป็นสามีของแอม จากเดิมที่แอมโดนไปแล้วสามข้อหานะฮะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และข้อหารักทรัพย์ นอกจากนี้ตำรวจได้ออกหมายจับแอมเพิ่มอีกสองหมายจับนะฮะ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณหนิม ซึ่งเสียชีวิตที่บ้านที่มุกดาหาร
แล้วก็คุณฟ้าเสียชีวิตที่สามพรานนครปฐม ทำให้ขณะนี้แอมสายนายมีหมายจับเป็นสิบสี่หมายจับ
จากสิบสี่เหตุที่มีผู้เสียชีวิตจากเหยื่อทั้งหมดสิบห้าคน
ซึ่งในสิบห้าเนี่ยคือรอดชีวิตหนึ่งเสียชีวิตสิบสี่นะครับ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบความเชื่อมโยงนะครับ
ระหว่างทรายมณฑาทิพย์ที่เสียชีวิตในคอนโดในกรุงเทพ
คาดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะออกหมายจับเพิ่มได้อีกหนึ่งหมาย
ก็จะครบสิบห้าหมายอ๋อสิบห้าหมายนี่คือเสียชีวิตหมดเลย
เสียชีวิตแล้วก็รอดหนึ่ง นี่นะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยแอมถูกแจ้งหมายจับไปแล้วก็คือพยายามฆ่า
ตอนนี้เห็นบอกว่ามีการนำตัวเพื่อนสาวคนสนิทของอดีตสามีแอมก็คือพันตำรวจโทวิทูลนะคะมาสอบปากคำด้วยใช่แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่า
มีข้อมูลว่าบิ๊กโจ๊กเหมือนไปสอบปากคำแอมที่ธนสถานหญิง
กลางตอนแรกเนี่ยในเคสของคุณทรายจำคุณทรายได้ใช่ไหมคะรายแรกสุดเลยปีห้าแปดที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่า ทุกคนให้ข้อมูลว่าแอมเนี่ยไปรับคุณทรายที่สนามบินใช่ไหม
แต่แอมปฏิเสธมาโดยตลอดแต่ล่าสุดเห็นบอกว่าบิ๊กโจ๊กไปสอบปากคำเอง
ทันทะสถานหญิงกลางแอมยอมรับแล้วนะคะ

รับแล้วว่าเป็นคนไปรับทรายที่สนามบินจริง

รับแค่ว่าไปรับที่สนามบินเฉยนะคะ

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เราอัปเดตไปจำได้ไหมคะ
ที่ว่าไปตรวจคลัง

เป็นที่มาของสายนายที่เจอหลักฐานที่เจอในถุงดำของแอมเนี่ย

ที่บอกว่ามีดาราคนนึงสั่งไปด้วยจากสามสิบสองขวด
เขาบอกตอนนี้กำลังประสานให้ดาราคนนั้นเนี่ยเข้ามาให้ปากคำอยู่นะคะ

เป็นตำรวจหญิงสพภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น

และท้องที่สพเมืองนครปฐม

ถ้าเกี่ยวก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก
คือพวกนี้ก็คือในโกดังที่เป็นที่มาของขวดสายนายที่แอมเขาสั่งจากโกดังแห่งนี้เนี่ย

สั่งไปในปริมาณที่ตำรวจเขาเขาติดใจสงสัยจนเขาอยากสอบว่าทำไมสั่งไปเยอะจัง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากรองผอบตรก็คือบิ๊กโจ๊กแล้ว
พบตรเองก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคดีนี้เหมือนกัน
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
เขาก็มีการประชุมด่วนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะครับ
ได้เปิดเผยว่า อดีตตำรวจสามีแอมยังให้การภาคเศษในเรื่องการรู้เห็นเกี่ยวกับการฆาตกรรม
แต่ยอมรับว่ารู้เห็นเรื่องทรัพย์สินบางส่วน ถือว่ารับสารภาพเพิ่มมากกว่าเมื่อวาน
เดี๋ยวคืนนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กบอกจะเค้นสอบพันตำรวจโทวิทูล ให้เพิ่มมากกว่าเมื่อคืนอีก
เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ โดยคืนนี้บิ๊กโจ๊กบอกจะสอบด้วยตัวเอง
เพื่อจะให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วก็ช่วงวันหยุดยาวสี่วันนี้ไปเนี่ย
ชุดคลี่คลายคดีจะให้เวลาในการรวบรวมสำนวนทั้งหมดให้รัดกลุ่มแล้วก็แน่นหนามากขึ้น
กรณีของแอมเมื่อวานพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำที่เรือนจำ
รับว่าไปรับทรายที่สนามบินจากเดิมที่ไม่ยอมรับอะไรเลย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กจะไปเรือนจำเพื่อสอบปากคำอีกครั้ง
หวังว่าตอนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำหลายวันแบบนี้เนี่ยแอมน่าจะรู้สำนึกผิดชอบชั่วดีมากขึ้น
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้ก็ถ้าบิ๊กโจ๊กสอบเองอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม

หลังจากที่มีการประชุมคณะทำงานนานกว่าสองชั่วโมง
เห็นบอกว่าเริ่มประชุมประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง
กว่าจะประชุมกันเสร็จนี่เกือบสี่โมงนะคะ
พบตรบอกว่าคดีนี้ชุดทำงานพบความเชื่อมโยง
จากการเสียชีวิต สิบสี่ ศพ รอดชีวิต หนึ่ง รายรวมเป็น สิบห้า ราย
ปัจจุบันออกหมายจับไปแล้วสิบสี่คดี
ยังมีที่ติดใจสงสัยอีก สองถึงสาม คดี
เพราะฉะนั้นเพื่อให้การทำงานมันคล่องตัวขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนคดีการรวบรวมพยานหลักฐาน
หรือว่าการดำเนินคดีต่อสารก็เลยมีมติ

จะโอนคดีไปอยู่ที่กองปราบค่ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นการทำงานร่วมกันของกองปราบ
แล้วก็ของภาคเจ็ดใช่ไหมคะแล้วก็มีพิสูจน์หลักฐานอีก
คือพอเกิดคดีของคุณก้อยที่เป็นคดีแรกเลยนะ
ที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยญาติพี่น้องเข้ามาร้องขอความเป็นธรรม
โจ๊กก็เลยส่งคดีให้กองปราบทำ
ส่วนอีกหลายกรณีที่ญาติเขาติดใจสงสัย

ใช่ไหนจะเพชรชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรี

รวมเลยทุกอย่างคือโอนเข้ากองปราบไปเลย
เพื่อที่จะได้มีจุดศูนย์กลางในการทำงานที่เดียว
และให้ทำงานทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะ
ซึ่งหัวหน้าคณะสืบสวนก็คือ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนี่แหละค่ะ

ว่าให้เร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนา
ในการเอาผิดกับผู้ต้องหาและผู้เกี่ยวข้อง
ถึงคดีนี้จะไม่มีพยานรู้เห็น
ตอนที่แอมหยดสายนายในอาหารหรือน้ำดื่มให้ผู้เสียหาย
แต่คดีนี้ตำรวจมีประจักษ์พยานมีพยานแวดล้อม
และมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่แน่นหนาเอาผิดได้ทุกคดีค่ะ การทำงานในอนาคตของตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้อง ในคดี สิบห้า คดีเนี่ย เรามีการไปตรวจซ้ำและสามารถเก็บหลักฐาน ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญได้ในหลายคดีนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะวางแนวให้ชัดเจนแล้วก็งบประมาณ จะไม่เกี่ยวข้องกับญาติโดยเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะ
เรื่องของการผ่าศพหรืออะไรต่างนะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกแถลงไปแล้วว่า
นะครับ ในส่วนของเราก็การขนส่งอะไรถ้าเราสามารถไม่มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบก็จะทาง
ตำรวจเองก็จะ รับผิดชอบแทนญาตินะครับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับกรณีที่ภาคส่วนเกิด มีเหตุเกิดคนสงสัย พี่น้องสื่อมวลชน ส่วนบิ๊กโจ๊กเองในฐานะหัวหน้าคณะทำงาน
ก็บอกนะคะว่าตอนนี้คดีที่เกี่ยวข้องก็คือ

สอนอทองหล่อที่ว่าเสียชีวิตในคอนโดนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบถามแพทย์นิติเวศ
เพราะว่าไม่มีศพแล้วก็เลยต้องใช้รูปภาพประกอบคำวินิจฉัยของแพทย์

ตำรวจน่าจะขอสารออกหมายจับได้

โจ๊กไปสอบปากคำเองแอมก็รับสารภาพแล้ว
ว่าไปรับเขาที่สนามบินจริง
โดยอีกเคสหนึ่งนะคะสำหรับกรณี
นายตำรวจยศ๑๐ตำรวจเอกที่เสียชีวิตเมื่อปีหกห้า
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าเกี่ยวข้องกับแอมไหม
แต่เบื้องต้นคุณหมอก็ยืนยันว่าป่วยด้วยโรคมะเร็ง
แต่ก็จะมีการสืบสวนโดยละเอียดอีกครั้ง
เรื่องนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นการจับตัวตามหมายจับของสารอาญา
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนครปฐม
แต่อย่างที่บอกพอหมายจับออกแล้วอะค่ะต่อให้คุณมามอบตัวเนี่ย

ก็ถือว่ามันเป็นหมายจับใช่ ทีนี้ประเด็นเรื่องที่เขาบอกว่า
ถึงแม้ว่าทั้งสองคนคือรองออฟกับแอมเนี่ยจะหย่าร้างทางนิตินัยแล้ว
แต่ทั้งสองคนก็ยังเทียวไปเทียวมายังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
โจ๊กเลยบอกว่าแบบนี้ถือว่าไม่ได้เลิกกันจริง
จุดประสงค์ของแอมคือต้องการทรัพย์สินค่ะ
เพราะแอมรู้มาว่าแด้มีทรัพย์สินจำนวนมาก
เนี่ยไม่เคยให้คำตอบเรื่องหย่า
เขาที่รับราชการเป็นตำรวจกลัวจะโดนความผิดและเดือดร้อนไปด้วยก็เลยหย่า อืม

ที่คนรับราชการอาจจะต้องโดนหางเลขไปด้วยแบบนี้
คือเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กก็ให้ข้อมูลบอกว่าแอมเนี่ยเขาก็มีลักษณะของการมีความล้มเหลว
เกี่ยวกับเรื่องของ หนี้สินการเงินมีหนี้สินล้นพ้นตัวสถานะการเงิน

ก็ถ้าคิดในแง่ของคนที่เป็นสามีก็อาจจะมองได้ว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนไปด้วย
ตามเอาทรัพย์สินต่างเพื่อไปใช้หนี้สินที่เมียก่อเอาไว้ก็เลยอาจจะหย่าไว้ก่อน
เพราะว่าหนี้ที่เกิดขึ้นระหว่างสมรสมันถือเป็นหนี้ร่วมถูกไหมคะ

ทีนี้จากการสืบสวนของตำรวจตำรวจว่าไงรู้ไหมคะ ครับ
ราะหลังก่อเหตุแอมให้รองออฟไปเอารถของแด้ที่อุดรธานีเชฟโรเล็ตคันสีขาวอะ
ไปเอารถที่อุดรแล้วก็ขับมารับแอมแล้วทำอะไรกันรู้ไหมคะ
ตระเวนทวงเงินจากลูกหนี้ของแด้เพื่อเอาไปขายค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษยังบอกด้วยนะคะว่ามีพยานคนใหม่เกิดขึ้นในคดีนี้แล้ว
คือเพื่อนสาวคนสนิทของรองออฟที่ตำรวจเรียกมาให้ปากคำที่สโมสรตำรวจ
โมงเย็นที่ผ่านมาสอบถามความเชื่อมโยงในคดี
เพราะรู้มาว่ารองออฟแอมและเพื่อนสาวคนสนิทเนี่ย
คนนี้เขารู้จักกันแล้วก็ไปที่หัวหินประจวบคิริขัน
หลังจากที่แอมก่อเหตุเหมือนเพื่อสร้างแหล่งที่อยู่ว่า
เออแอมไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุนะในท้องที่สพบ้านโป่ง
สินทั้งหมดที่แอมได้มาจากผู้เสียหาย

เมื่อวานนี้เนี่ยไปเจอร้านทองในนครปฐม
มีใบเสร็จที่แอมเอาทองไปขายนะคะ
ซึ่งทางร้านบอกว่ารับซื้อไว้แล้วก็หลอมทองไปแล้ว
วันนี้มันเป็น เป็นพยานฐานที่เราพบว่ามันชัดเจนนะ
สามารถขอมัดหมายจับวันนี้อะไรที่ดำเนินการได้ก่อน
เราต้องดำเนินการก่อนนะอย่างน้อยก็เป็นการกดดัน
ในส่วนของตัวผู้ต้องหาอะไรครับอย่างน้อยนะครับ
คนรอบข้างผู้ต้องหาเนี่ยครับยังมีอีกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภรรยาน้อยเขานะซึ่งภรรยาซึ่งภรรยาน้อยก็เดี๋ยวจะมาตอนเย็น
ก็จะต้องคือมันเป็นการกดดันทำให้คนรอบข้างเห็นนะครับว่า
แม้กระทั่งตัวแอมหรือตัวเขาเนี่ยยังต้องถูกสารออกหมายจับเลยนะครับ
รวมถึงเป็นการกดดันตัวเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการที่เราพยายามทำอย่างเร่งด่วนและโดยเร็วนะครับ วันนี้มัน เป็น เป็น พยาน ที่ ว่ามันชัดเจน นะ วัน นี้อะไร ที่ ดำเนินการได้ ก่อนเราต้อง หืม บิ๊ก โจ๊ก บอกภรรยา น้อยเหรอ เรียก ภรรยา น้อยมาสอบ ช่วงเย็นวันนี้มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วเหรอ โอ้โหดู สิ บิ๊กโจ๊กใช้คำนั้น เรา ขอใช้คำเอออ่า ก็ที่ บอกว่าเป็นพยานคนล่าสุดที่เรียกมาสอบเมื่อตอนหกโมงเย็น คือบิ๊กโจ๊กใช้คำว่าภรรยาน้อย เราขอเรียกว่าเพื่อนสาวคนสนิทแล้วกัน เพราะเขาไปด้วยกันสาม อ่า ก็

ถ้าจะนับแด้นี่ต้องเลยไปถึงถึงลุ้งถึงกบถึงอะไรอีกไหมล่ะ

คือพันธวิทูลเนี่ยบอกกับแอมเนี่ย
โจ๊กบอกว่าก็หย่ากันทางเทคนิคนั่นแหละ

แต่โดยพฤตินัยก็ยังอยู่กินกันเหมือนเป็นสามีภรรยากันอะ
เพื่อเผื่อไม่ให้พวกหนี้สงหนี้สินอะไรมันมาวุ่นวายกับเรื่องของการรับราชการตำรวจ
แต่ถึงเวลาการก่อเหตุของแอมสืบเนื่องมาจากเรื่องหนี้สินเนี่ย

มักจะก่อเหตุในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันหยุด

หลังจากนั้นจะมีการเดินทางกับกับสามีก็คืออดีตสามีก็คือพันโทวิทูลทันที ใช่
เหมือนกับเดินทางเพื่อเปลี่ยนถิ่นฐาน
เหมือนสร้างพยานหลักฐานแหล่งที่อยู่ว่าตอนที่มันเกิดเหตุนี้

และแอมก็ไปคบกับแด้จริงไม่ใช่ผัวทิพย์สามีทิพย์
เนื่องจากหวังทรัพย์สินของแด้เห็นว่าโอ้โหมีเงินมีทองปล่อยเงินกู้ค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จัดการเขาเขาตาย ก็ยังให้ สามีตำรวจเนี่ยมาขับรถรับไปทวงเงินต่างๆของแด้
แล้วเอารถของเขาเนี่ยไปขายไปจำนำ
แล้วมีตัวละครใหม่ที่บิ๊กโจ๊กบอกภรรยาน้อย

เดี๋ยวต้องรอฟัง
ทีนี้สำหรับเคสผู้เสียหายทั้ง สิบห้า รายที่แอมไซยาไนด์

จะใช้วิธีการโอนเงินหลอกรับจำนำรถยนต์

คือแอมอย่างที่บอกว่าล้มเหลวทางสถานะการเงิน
มีหนี้สินบัตรเครดิตเยอะมาก
ก็สอดคล้องกับข้อมูลจากการตรวจค้นบ้านพักพี่สาวแอม

มีการปนเปื้อนสายนายด้วยพี่อุ๋ย

โอนเงินการทำธุรกรรมธนาคาร

อดีตสามีตำรวจแล้วก็แอม
เชื่อว่าวันศุกร์นี้น่าจะได้ข้อมูลนี้

รวมไปถึงบัญชีม้าที่แอมใช้ด้วยค่ะ
ส่วนผลการตรวจโกดังย่านลาดกระบังอย่างที่บอกนะคะ
ตำรวจพบข้อมูลเรื่องนักแสดงสาวใช่ไหม
แล้วก็มีพยาบาลสั่งซื้อสายนายไปในปริมาณที่มาก

สั่งไปใช้เนื่องในโอกาสอะไรแบบไหน

เอามาให้ปากคำให้รายละเอียดกันหน่อย

หนึ่งในตัวละครที่เพิ่มมาใหม่ในวันนี้
ก็อย่างที่ทราบเป็นหญิงสาวที่ชื่อน้อยหนา

ของพันตำรวจโทวิทูล

นี่คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา

ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกาญจนบุรีนะครับ

ก็เลยพยายามจะถามจะหากันหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันอะไรยังไงกัน
ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับแอมแล้วก็
สามีตำรวจของแอมยังไงนะครับ
ทางร้านบอกว่าร้านก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างของน้อยหนาเขา
แล้วหมดรอบการทำงานไปแล้วก็ต้องย้ายร้านต่อไป
เพราะมาทำงานลักษณะมีโมเดลลิ่งส่งมา
ก็จะมาทำงานแบบสิบวันเขาก็จะหมุนเวียนไปร้านอื่น
สิบวันหมุนเวียนไปร้านอื่นนะครับ
ซึ่งตอนที่มาอยู่ที่นี่เขาก็
มาอยู่ทำงานแบบเข้างานสองทุ่มเลิกตีหนึ่ง
ที่พักก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปพักตรงไหนอย่างไร
น้อยหนาตอนมาอยู่ที่ร้านตรงนี้ก็ไม่ได้สนิทสนมกับใครเป็นพิเศษนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะฮะพนักงานที่ร้านที่ให้ข้อมูลเอาไว้
แต่วันนี้ตำรวจเรียกหญิงสาวคนนี้ที่ชื่อน้อยนาเนี่ย
มาสอบปากคำมาสอบถามข้อมูลแล้วนะฮะ ค่ะ
ตามรายงานเนี่ยบอกว่า คือจากแอมใช่ไหม
แล้วก็พันตำรวจโทวิทูลนะฮะ ซึ่งถ้าไม่นับแด้เนี่ย
น้อยหนาเนี่ยที่เขาสนิทสนมกับพันตำรวจโทวิทูลเนี่ย ค่ะ
เหมือนกับว่ามันมี
เรื่องเงินในบัญชีที่มันเข้าไปถึงตรงนี้ด้วย

ซึ่งตำรวจกำลังไล่อยู่ว่า มันคืออะไรยังไง เกี่ยว
แต่เชื่อว่าข้อมูลจากเธอเนี่ยจะเป็นประโยชน์
เกี่ยวกับรูปคดีลักษณะพฤติการต่างของแอมกับสามีที่เป็นตำรวจ
ค่ะ นะฮะ อ้าวเดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีนึงนี่ล่าสุดนี่ มี บิ๊กโจ๊ก ที่ไปสอบ พันตำรวจโทวิทูลนะ ค่ะ
อ่าเนี่ยเพิ่งเข้าไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าเออล่าสุดวันนี้บิ๊กโจ๊กบอกวันนี้จะสอบอีกใช่ไหม
จะสอบทั้งคืนเลย จะสอบเองเลยกะว่าวันนี้จะสอบให้เข้มข้นขึ้นเพราะกะว่าต้องได้อะไรออกมาอีกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ถูกนำตัวไปฝากขังแล้วถูกไหมคะ
อ่าพรุ่งนี้จะพาตัวไปฝากขังพรุ่งนี้แต่นี่อยู่ที่สพ.
คืนนี้จะสอบเค้นอีกหนึ่งคืนบิ๊กโจ๊กบอกคืนนี้จะเค้นให้หนัก
นี่ไงมาแล้วอะ เพราะเพิ่งไปสอบแอมที่เรือนจำมา อ่า ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะนำตัวพันตำรวจโทวิทูลไปฝากขังที่ศาล
โดยคัดค้านการประกันตัวนี่นะฮะแต่พอฝากขังที่ศาลแล้วเนี่ย
เมื่ออยู่ในเรือนจำถ้าพนักงานสอบสวนต้องการสอบเพิ่มเติมก็ไปสอบได้ อ่า ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะขอฝากขังเอาไว้ในเรือนจำก่อนฝากขังที่ศาลอะ อืม
มันจะมีระยะเวลาการการฝากขังแต่ละผลัดแต่ละผลัดอยู่ ผลัดหนึ่งได้กี่วันกี่วัน
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องส่งฟ้องอายการ นี่คือภาพสอบล่าสุดนะฮะ
ที่กำลังสอบอยู่นะครับ ใช่ครับ นี่คือภาพปัจจุบันนี้เลยนะคะ
อะเดี๋ยวรอติดตามต้องมีอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกนั่นแหละ ครับ
ทีนี้คนก็อยากรู้คือจริงคนก็ถามกันมาเยอะแล้วแหละว่าเอ๊ะ
รองออฟที่ว่าเป็นสามีตำรวจของแอมเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนเหรอ
เขาเป็นคนยังไงเหรออยากรู้ข้อมูลฝั่งนี้แล้วว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมอย่างไร
ครับ เราส่งคุณแซคนัทวินนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านกาแฟค่ะ
เป็นร้านกาแฟที่อยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้คุยกับคุณทรายเจ้าของร้านกาแฟนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พันตำรวจโทวิทูลเขามาเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.บ้านโป่ง
มาเป็นนายเวรผู้การที่กาญจนบุรีใช่ไหม ก็ได้เจอกันอยู่บ่อย ครับ
คำแรกที่เขาพูดออกมาคืออะไรรู้ไหมคะรองออฟเป็นคนดีอืม
เขาบอกอัธยาศัย อัธยาศัยดีมาก บอกว่ารองออฟคนนี้อัธยาศัยดีมาก
แล้วก็นิสัยดีมาสั่งกาแฟทุกวันแล้วก็ให้เข้าไปส่งที่ตึกที่ทำงาน
ถ้าใครสั่งไม่ครบหกแก้วเนี่ยก็จะบอกเพื่อนในที่ทำงานเลยว่าเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เวลาเข้ามากินกาแฟที่ร้านก็จะมาคนเดียวนั่งคนเดียว ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นรองออฟ
ลงทุนชวนกู้เงินหรือว่าขอยืมเงินอะไรเลยนะคะ
แต่มันมีพฤติกรรมแปลกอยู่เขาบอกว่าก็คือขอเบอร์กับไลน์ของร้านไป
พอถามว่าเอาไปทำอะไรก็บอกว่าเอาไว้สั่งกาแฟแต่ทุกทีก็มาสั่งที่ร้านนะ
อ่าและที่สำคัญเวลามานั่งในร้านเนี่ยเขาชอบนั่งสังเกตลูกค้าคนอื่นอื่น
ไม่เคยเห็นมากับแอมเลยสักครั้งเดียวแต่เท่าที่เห็นคือเจ้าตัวเป็นคนอัธยาศัยดี
และเท่าที่ได้ฟังจากเพื่อนตำรวจก็บอกตรงกันว่าเป็นคนนิสัยดีมาก

คือเราก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขมันจะหยุดเท่านี้หรือเปล่านะ
คนถามคำถามแล้วว่าเรื่องของแอมสายนายมันจะไปจบที่ตรงไหนแล้วมันจะจบลงเมื่อไหร่
เพราะว่าสายนายที่เจอถ้าเธอใช้เป็นเครื่องมือของเธอจริงเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าสั่งหรือก็ซื้อมานานขนาดไหนนะครับ
ของแอมสายนายแต่ว่าคนนี้เนี่ยโชคดีมากนะฮะ

คุณนี่แซคนัทวินลงพื้นที่ไปในที่กาญจนบุรีเนี่ยได้ไปคุยกับเขานะครับ
หลังจากที่ได้ข้อมูลว่าเหยื่อคนนี้เคยยืมแอมเนี่ยเคยยืมเงินนะครับ
ซึ่งเป็นตำรวจหญิงนะฮะตำรวจหญิงนายนี้เนี่ยแอมเคยยืมเงินนะฮะ
โชคดีที่ตำรวจหญิงนายนี้เธอไม่ชอบดูดวงนะ
แล้วไม่เคยเปิดโอกาสให้แอมเนี่ยได้อยู่ตามลำพังกับเธอด้วย
รองน้อยฮะตำรวจหญิงนายนี้นะฮะท่านชื่อรองน้อย
รองน้อยบอกกับแซคนัทวินว่าตอนนั้นเนี่ยรู้จักกับแอมได้ห้าเดือน
เป็นเมียตำรวจ ส่วนรองน้อยเป็นตำรวจนะครับ
หลังจากนั้นแอมก็มาขอยืมเงินบอกธุรกิจส่งออกอาหารกระป๋อง
แล้วก็ทุเรียนเนี่ยมันติดขัดมีปัญหาในครอบครัวด้วย
มายืมเงินแต่ละครั้งก็ตั้งแต่สามหมื่นเนี่ยครั้งหนึ่งห้าหมื่นอีกสองครั้ง
แล้วก็หนึ่งแสนบาทอีกสองครั้ง อุ้ยนี่สองแสนกว่าแล้วนะ
รวมทั้งหมดสามแสนสามหมื่นบาท เยอะเลยอะ
แต่แอมก็ใช้คืนมาบ้างแต่ยอดยังเหลืออยู่นะฮะ
ที่แอมยังติดเงินเธออยู่เนี่ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
สาเหตุที่รองน้อยให้แอมยืมเงินเยอะขนาดนี้
รองน้อยบอกว่าตอนนั้นสงสารจริงถามว่าสงสารใคร
สงสารหลาน ก็คือลูกของแอมกับพันตำรวจโทวิทูล
ก็เลยให้การช่วยเหลือ ที่ผ่านมาแอมเนี่ยเป็นคนโปรไฟล์ดี ค่ะ
เข้าหาคนง่ายนะ แล้วแอมเนี่ยเหมือนกับจะรู้ นะว่า เวลาคุยกับใครต้องทำตัวแบบไหนอย่างไร
อย่างเช่นเวลามาคุยกับรองน้อยเนี่ยแอมจะดูแบบนอบน้อมพี่นอบพี่เทา
แล้วที่ผ่านมารองน้อยเนี่ย คือประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ใช่สายมู
ไม่ชอบดูดวงไม่ชอบอบัยมุกนะแอมก็จะ ชวนแต่ไปทำบุญ
แต่รองน้อยก็โชคดีมากไม่ได้ไป เพราะก็ไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญ ค่ะ
แอมก็เลยไม่เคยชวนรองน้อยเนี่ยเล่นแชร์ นะเพราะว่าไม่ชอบอะไรทำนองนี้อยู่แล้วนะครับ
เล่นหวยก็ไม่ชวนไปดูดวงก็ไม่ชวนรองน้อยก็เขาจะพูดชัดเจนกับบุคคลที่รู้จักอยู่แล้ว
ก็มีแอมเนี่ยชวนไปทำบุญแต่รองน้อยก็ไม่ได้ไปนะครับ
เวลารองน้อยจะไปกินข้าวอะไร ก็ไปเป็นกลุ่มด้วย
ไม่เคยไปไหนคนเดียวหรือไม่เคยไปกับแอมแบบสองต่อสอง
ทำให้แอมแทบไม่มีโอกาสอยู่กับรองน้อยตามลำพังเลย
นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ก็คือร้อยตำรวจเอกหญิงการดาครับทุกผู้ชมครับ
หรือว่าผู้กองนุ้ยซึ่งเสียชีวิตจากกรณีของแอมเหมือนกันนะฮะ
ผู้กองนุ้ยนี่ก็สารก็ออกหมายจับแอมในคดีของผู้กองนุ้ยแล้วด้วยนะครับ
ถ้านับวันเวลาเนี่ยผู้กองนุ้ยจะเสียชีวิตเป็นคนที่หกจากเคสต่างณขณะนี้
รองน้อยบอกว่ารองน้อยเป็นหัวหน้าของผู้กองนุ้ยและพันธบทโทวิทูล
ก็อยู่ข้างตึกของผู้กองนุ้ยกับรองน้อย
จุดนี้นี่แหละทำให้แอมเนี่ยได้รู้จักกับผู้กองนุ้ยและรองน้อยนะฮะ
เพราะว่าสามีตำรวจเนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน
ตอนที่ผู้กองนุ้ยเสียชีวิตรองน้อยเนี่ย
เชื่อว่าไม่ได้เป็นเพราะหัวใจวายอย่างแน่นอน
เพราะมันมีอะไรผิดสังเกตเยอะมาก
โดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์มือถือแล้วก็ซิมการ์ดที่ถูกหักจนเช็คอะไรไม่ได้เลย
ทุกอย่างดูเป็นปริศนาไปหมด
จากนั้นไม่นานอยู่แอมก็มาขอมือถือผู้กองนุ้ยจากรองน้อย
แล้วก็ถามเรื่องเงินของผู้กองนุ้ยว่ามีใครยืมไปบ้างเท่าไหร่อย่างไร
รองน้อยเห็นว่ามันดูแปลกๆก็เลยบอกแอมไปว่าให้โทรมาคุยกัน และถ้าจะโอนเงินคืนผู้กองนุ้ยก็ให้แอมเนี่ยโอนเข้าบัญชีพ่อของผู้กองนุ้ยเท่านั้น จนสุดท้าย
ช่วยพ่อผู้กองนุ้ยตามเงินคืนจากแอมได้เงินคืนมาเกือบหนึ่งล้านบาท
รองน้อยยังบอกอีกว่าตอนเห็นข่าวของคุณก้อยตอนแรกเลยเนี่ย
แล้วมีการโยงเรื่องแอมเนี่ยรองน้อยยังคิดเลยว่าเออ จะใช่หรือเปล่า

แต่ที่มารู้แน่ชัดว่าแอมทำจริงเป็นฝีมือของแอม
ก็เพราะเรื่องรถของคุณก้อย ที่แอมเอาไปจอดอยู่หน้าต้นมะม่วงบ้านของรองน้อย
ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ตำรวจใกล้บ้านพักอดีตสามีตำรวจของแอม
พอคดีถูกคลายมาถึงจุดนี้ก็เลยเชื่อว่าทุกอย่างคือฝีมือของแอมทั้งสิ้น
อันนี้อันนี้ข้อมูลจากตำรวจเลยนะฮะที่เขาให้ข้อมูลมา
ทีนี้เราได้คุยกับดาบตำรวจนิติพลนุชิตนะคะสามีของคุณหนิมอะค่ะ
คุณหนิมที่ตอนนี้ตำรวจรับเป็นคดีเพิ่มออกหมายจับเพิ่มแล้วนะคะในเคสของแอมสายนาย
คุณหนิมที่กินยาลดความอ้วนที่แอมส่งมาให้อะ
ที่เพิ่งคลอดลูกใช่ค่ะแล้วสามีเป็นตำรวจตมใช่ค่ะแต่อยู่คนละที่กัน
เขาก็ดีใจนะที่คดีมีความคืบหน้า

เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าสามีแอมน่าจะมีส่วนรู้เห็นมากกว่านี้
ถามจริงเขาก็พูดเหมือนกับที่คุณผู้ชมส่งมาในไลน์
ใน คอมเมนต์ในโซเชียลนี่แหละว่า
คนเป็นสามีภรรยากันอะ

หรือเมียเงินเมียมีหนี้มีสินเท่าไหร่

ผัวเมียกันมีปัญหาต้องปรึกษากันอยู่แล้ว
รู้น้อยรู้มากอันนั้นอีกเรื่อง

ฐานะที่เขาเองก็เป็นตำรวจเขาเข้าใจกระบวนการของเจ้าหน้าที่

ยังไงเขาก็ยังเชื่ออยู่ในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา
ส่วนกรณีที่ว่าเอ๊ะแล้วการกระทำของ

สามีตำรวจของแอมเนี่ยมันจะไปกระทบถึงต้นสังกัด

ผมถือว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นการกระทำส่วนบุคคล
ดูจาก พฤติการนะครับ

ผมว่าคนเป็นผัวเป็นเมียกัน

เวลาภรรยาเรามีปัญหาเขาก็ต้องมาปรึกษาเรา
ว่า ในลักษณะงานของตำรวจ
มันเป็นยังไงยังไงผมว่าต้องมีการต้องมีการปรึกษากันอยู่แล้วครับ
ดาบตำรวจนุชิตยังบอกอีกนะคะว่าอีกคนนึง
มีอีกคนนึงที่ผมอยากที่จะให้เขาโดนหมายจับ

คือออยจำออยได้ไหมคะ ผมว่าเขารู้แน่
คนที่มาหลอกคุณหนิมเรื่องที่จะขายน้ำมันพืช
เรื่องของการช่อกงก็มีหลายอันเลย
เขาบอกว่าผมอยากให้คุณได้โดนหมายจับด้วย

เพราะแอมเป็นคนแนะนำออยให้มารู้จักกับเมียผม

ผมเชื่อว่าเส้นทางการเงินของแอมและออยต้องเชื่อมโยงกัน
และถ้าออยโดนหมายจับจริง
ผมอยากเป็นคนถือหมายไปจับด้วยตัวเองเลย

ส่วนเรื่องสภาพจิตใจตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง

คนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เห็นดับตำรวจนิติพลใส่ชุดดำ
เขาบอกว่าคือเหมือนพอเรื่องนี้มันถูกลื้อขึ้นมาใหม่
อะไรขึ้นมาใหม่หลายคนก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจ

เขาก็เลยอยากที่จะใส่ชุดดำเหมือนเป็นการไว้ทุกข์ให้ภรรยาอีกรอบนึง
ความสุขความเศร้าความเสียใจมันมันก็จางไปตามการระยะเวลา

มันไม่ลืมเพราะมีเพราะมีเรื่อง ที่มันทำให้นึกถึงเนี่ย
มันก็แวบกลับมาอีกใช่ครับ

มันเหมือนกับว่าผมกำลังจัดงานศพให้ภรรยารอบสอง

เพราะว่าเพื่อนฝูงหรือไม่ใช่เพื่อนฝูงหรือแม้คนอื่นเนี่ย

อารมณ์มันคล้ายมากคล้ายกับตอนนั้นมากเลยครับ
มาเลยผมเลยผมเลยโอเคแต่งดำไว้ทุกอีกครั้งหนึ่ง

ก็เอาจริงก่อนหน้านี้ที่ทีมข่าวพยายามจะสอบถามใช่ไหม

เขาก็บอกว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของแอมจริง

สภาพจิตใจของครอบครัวก็ย่ำแย่นะแย่มาก

สิ่งที่เขากังวลที่สุดก็คือลูกเด็กต้องมาเห็นข่าวแม่ตัวเอง
ส่วนตัวถึงแม้ว่าผมจะเป็นตำรวจผมก็จะไม่ช่วยเหลืออดีตภรรยาแน่นอน
ตอนนี้ห่วงก็แต่ลูก วิคนสวนกลับแทบไม่ทันเลยค่ะ
บอกว่าลูกใครใครก็รักเนาะแล้วลูกของเหยื่ออีกสิบสี่คนน่ะ
ลูกของเหยื่อของแอมที่เขาตายกันไปเนี่ย
คุณไม่กังวลเหรอแล้วคุณไม่ห่วงเขาบ้างเหรอ
เนี่ยหนึ่งเดือนจนตอนนี้น้องสองขวบแล้วใช่ไหม
ซึ่งคุณหนิมนี่ มีลูกสามคนนะฮะ ค่ะ
คลอดเดือนเดียวคุณแม่ก็เสียชีวิตอะ
แล้วที่น่าเศร้าใจคือลูกวัยห้าขวบกับลูกวัยหนึ่งเดือนอะ

แล้วยิ่งพอไปรู้เกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนกระบวนการ
เอาละมันก็เป็นหลักของกฎหมายนั่นแหละ
ถ้าคนที่ท้องอยู่แล้วมีโทษ
ฆ่าโดยฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยอันนี้โทษสูงสุดประหารชีวิต

ถ้าโทษออกมาในช่วงที่ยังตั้งท้องเนี่ย
ก็จะเปิดโอกาสให้แม่ได้เลี้ยงลูกสามปี

แล้วถึงค่อยบังคับใช้คำพิพากษา
โดยจะลดโทษจากประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต
เพื่อให้มีโอกาสที่แม่กับลูกได้เจอกัน
ก็บอกว่าเห็นแก่เด็กที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรอยู่ในท้อง
แต่ลูกของตำรวจท่านนี้กับคุณหนิมอะ เราเห็นแก่เขาไหม
อายุเดือนเดียวอะ ใช่ต้องกำพร้าแม่แล้วอะ
ทุกผู้ชมครับมีน้าสาวของแด้นะฮะ น้าสาวชื่อนวันนะ
แด้เป็นสามีของแอมนะครับ ซึ่งได้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องที่
อดีตสามีตำรวจของแอมถูกออกหมายจับ
น้าของแด้เชื่อว่า ตำรวจคนนี้ น่าจะมีส่วนรู้เห็นบ้าง
และเท่าที่สังเกตแม้จะคบกับเหยื่อ แอมเนี่ยจะคบกับเหยื่อที่มีฐานะ
แด้เนี่ยบ้านอยู่ราชบุรี นะ ที่บ้านราชบุรีเนี่ยไม่มีเงิน ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
จนกระทั่งมาเสียชีวิตถึงได้รู้ว่าแด้ไปปล่อยเงินกู้อยู่อุดรธานี
คาดว่าแด้เนี่ยอาจจะรู้เห็นแค่การปล่อยเงินกู้กับแอมเท่านั้น
หรืออาจจะถูกแอมเนี่ยหลอกใช้อย่างอื่นด้วยโดยไม่รู้ตัว
ส่วนประเด็นเรื่องรักหลายเศร้าเหลือเกิน ระหว่างแอมกับแด้ หรือกับกบกับรุ้งอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยนะฮะน้าของแด้บอกว่ารู้มาจากยายนะ
บอกว่าระหว่างที่คบกับรุ้ง แด้ก็คุยกับผู้หญิงอีกคนนึง
ตามภาษาคนเจ้าชู้แล้วก็เลิกรากันไป
ก่อนจะมาคบกับแอมตอนที่เลิกกับรุ้ง
ไม่ได้มีอะไรติดตัวกลับมาเลยทั้งทองหรือว่าเงิน
ตอนนี้เธอกับญาติญาติก็มีความหวังว่าแด้เนี่ยจะได้รับความยุติธรรม
เพราะว่าการเสียชีวิตของแด้มันมีหลักฐานมีพยานหลายอย่างที่ชัดเจน อาจจะถูกเป็นเครื่องมือหลอกใช้อันนี้อาจจะเป็นไปได้
ที่เราคิดตั้งข้อสงสัยเหมือนที่ทุกประชาชนทุกคนสงสัยว่าเขามีส่วนร่วมหรือเปล่า เพราะว่ามัน มีที่ฟังมาก็คือเขาก็มีส่วนร่วมในหลายๆคดีในการที่จะไปเอาเอารถไปจำนำเขาเป็นแฟนกันเขาไม่สงสัยว่าแฟนเขามีรายได้จากไหน เราก็สงสัยค่ะเพิ่งจะมาเริ่มสงสัยตอนหลังนี่แหละ อาจจะ ถูก เป็น เครื่องมือหลอก ทีนี้ มาดูเรื่องของ หลักฐาน
เจอกันหน่อยดีไหมคะ อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้เนี่ยตัวอย่างประมาณ สี่ร้อย ไม่รู้เกินไปถึง ห้าร้อย ตัวอย่างแล้วหรือยังนะ ถูกส่งไปให้อาจารย์ออส รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ เพื่อตรวจสอบหาสิ่งปนเปื้อนไซยาไนด์ จากเคสครูออสเนี่ยก็เป็นอาจารย์ออสเขาชื่อออสเหมือนกันนะ มีคนถามว่าเอ๊ะครูออสเสียชีวิตแล้วเหรอ ครครับ อืม อ่า ครับอืมูออสผุสดีที่เป็นเหยื่อแอม
นายน่ะเสียชีวิตใช่แต่อาจารย์ออสนี่คนละคนนะคะ อาจารย์ออสเนี่ยเป็นคนไปตรวจเจอเองว่าในตู้เย็นในน้ำสมุนไพรมีไซยาไนด์ปนเปื้อน ครับ
และในรถที่แอมขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลาที่ราชบุรี
ในนั้นเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่าเจอซองชาที่ผสมสายนายไว้แล้วใช่ไหมคะ
ในปริมาณที่เข้มข้น อาจารย์ออสบอกว่า
ปริมาณที่ใส่เข้าไปเนี่ย คนที่กินเข้าไปนี่ตายได้ในหกถึงสิบนาทีเลยนะ

แอมขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลา
ในนั้นไม่ได้มีแค่ซองชานะพี่อุ๋ย
มียาสมุนไพรลักษณะเป็นแคปซูลอยู่หลังรถด้วย
แบ่งสีออกมาได้ห้าสีค่ะ
แล้วถูกเอาไปใช้แตกต่างกัน
เหมือนการแบ่งสีตามสูตรอย่างนั้นเลยอะค่ะ

นะคาดว่าแล้วก็เป็น เรื่องที่
เขาบอกแต่ละสีเนี่ยมันเหมือนมีการสุ่มผสมไว้

สีที่สองเหมาะสำหรับเป็นยาบำรุง สีที่สาม เหมาะสำหรับเป็นยารักษาแบบนี้ค่ะ
แต่ละอันคือเหมือนจำแนกไว้ใช้ต่างกรรมต่างวาระอย่างนั้นนะพี่อุ๋ย
เหมือนว่าถ้าเป็นคนนี้จะต้องใช้สีนี้ ถ้าเป็นคนนี้จะใช้สีนั้นอย่างนี้ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าไอ้ซองชาที่เจอในรถเนี่ย คนกินเข้าไปอะหกถึงสิบนาทีคือตายแน่นอน
ในซองชานะครับในปริมาณที่สูงมากนะฮะก็คำนวณคร่าวๆนี้มีอยู่ประมาณ สิบห้า มิลลิกรัมต่อซอง นะครับ
ซึ่งก็อาจจะสามารถทำให้คนที่ดื่มน้ำชาเสียชีวิตได้นะครับ
ภายใน ระยะเวลา หกถึงสิบ นาทีนะครับเราเจอแคปซูลหลากสี
ซึ่งมีโพแทสเซียมไซยาไนด์สูงความข้นสูงแตกต่างกันนะ
คาดว่าผู้ต้องหาน่าจะเตรียมเป็นแต่ละสูตรนะครับ ส่วนประเด็นที่มีการตรวจค้น
โกดังใช่ไหมคะที่ว่าแอมเนี่ยสั่งสายนายมาจากบริษัทนี้
เขาไปตรวจสอบอยู่แล้วนะว่าแอมสั่งเองไหมเบื้องต้นเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าจะมีคนช่วยจัดหาหรือสั่งให้แทนหรือเปล่า
ยังตรวจสอบอยู่นะคะ ส่วนโพแทสเซียมไซยาไนด์ที่ขายไป สามสิบสอง ขวด
ก็อย่างที่บอกว่ามีดาราสาวใช่ไหมเป็นนางเอกภาพยนตร์
ซื้อโพแทสเซียมไซยานายไปเมื่อเดือนที่แล้ว ก็อย่างที่พี่อุ๋ยอัปเดตไปแล้วล่ะ
ว่าเดี๋ยวตำรวจจะพยายามติดต่อเรียกมาสอบอยู่ว่าซื้อไปทำไม อืม
ท่านผู้ชมครับ เราได้ หลักฐาน ใบเสร็จมานะฮะ
เป็นใบเสร็จจากร้านทองแห่งหนึ่ง
คาดว่าแอมเนี่ย พอได้ทองได้ทรัพย์สินจากเหยื่อไปแล้ว

น่าจะเอามาขายที่นี่นะฮะที่กาญจนบุรีนะครับ
ใบเสร็จรับเงินระบุนี่ระบุชื่อ ของแอมเอาไว้นะฮะ
เป็นลูกค้านะครับพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะฮะมีชื่อมีนามสกุลอยู่นะฮะ
เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมปี หกสี่ นะครับ โดยมีรายการขายก็คือถุงกำมะหยี่นะฮะ
แล้วก็มีถุงกำมะหยี่จีนใหญ่นะครับมีกระเป๋า สามถึงห้า บาทนะฮะมีตลับใส่แหวนใหญ่
มีสร้อยคอสองบาทมีหัวมังกรมีห่วงคล้องพระ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท
ราคารวมนี่นี่ฮะห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาทนะครับ ชำระเงินสดนะฮะห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท
รวมรับเงินสด หกหมื่นบาทนะครับเงินทอนสองร้อยบาทนะครับ
จากใบเสร็จที่ได้มาเนี่ย คาดว่าแอมนะ นี่ฮะคงจะมาซื้อมาขายทองที่นี่นะครับ

สดแล้วก็ทอนเงินอะไรพวกนี้ด้วย
ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์แบบไหนอย่างไร

ยังมีอีกหลายคนที่ตำรวจทั้งกำลังสอบปากคำอยู่
แล้วก็จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ